ไป ไปเตอร์ไปเตอร์ไปแอล ไปเตอร์ไปแอลจังหวัดเจียงใหม่ เชียงใหม่ ไปไหนคุณจะไปไหน
แผ่นดินสั่นสะเทือน มันเป็นข่าวมาหลายวี่ ขนาดนั้น
ที่เชียงใหม่แผ่นดินไหวเหรอ โอ้น้ำมันบักแตงโม โอ้น้ำมันบักสมโอ โอมคงเป็นบักพร้าวน้ำหอม
โอจังมานูนอองตองแท่โอคือเป็นตะมันยกร่องแท่นงอ
ปาดเลี้ยวซ้าย โอคือมาไงเอาหายแท่โอเห็นแล้วอยากได้
คือสิเป็นตาไปคันเห็ดน้ำ น้ำกะกะกะ น้ำยังล่ะ
คุณชนะ เป็นไงผมบอกแล้วว่าที่นั่นแผ่นดินไหว
ดูสิครับ แผ่นดินอะไรไหวสั่นสะเทือนขนาดนั้น
จากการลวกก๋วยเตี๋ยวของสาวนี่แหละครับ
ทำให้แผ่นดินที่นั่นถึงกับสะทันสะเทือน สะทันอะไร เอาดี
อ่านไม่ถูกแล้วเนี่ย ใครสถัน
ดูดูผมว่านะ

อาจจะมีคนโทรมา ตั้งสั่นเอาไว้ไง อ๋อโทรเข้า
มันก็เลยสั่น อ๋อน้องเขาก็
เวลาลวกก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องเขย่าแขน
สั่นสะท้านไปทั้งตัว โอ้เนี่ยเนี่ยเวลาลวกก๋วยเตี๋ยวเห็นไหม
ให้ดูก๋วยเตี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับอย่าดูอย่างอื่นฮะ
เนี่ยฮะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เฮ้ยทำไมมันต้องไปกินกึ่งสำเร็จรูปด้วย
เพราะมันเป็นเส้นแบบว่าที่แปลกไม่เหมือนกับที่อื่นเขานะครับ
กับสามสาวเนี่ยยืนลวกก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ ลวกทั้งวันแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ได้กินแล้ว ที่จอเป็นแบบนี้ไม่ใช่สายตาคุณผู้ชม
นั้นเกิดอาการเบลอแต่อย่างใดนะครับเราทำการเบลอเอาไว้เพื่อให้เด็กและผู้ใหญ่
ร้านนี้ร้านมาม่าฮัทปากระเบิดโดยมีน้องลูกหยี
น้องลูกหยีที่ใส่เสื้อสีเหลืองเขาเป็นเจ้าของร้าน กลาง
เธอเขามีความฝันไง ว่าอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ว่า
แล้วเธอก็เดินตามความฝันในการเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวแบบนี้

เห็นแล้วเนี่ยนะผมอยากจะไปชื่นชมถึงที่ร้านเลยนะ

อยากมากอยากจะลองดูว่ารสชาติมันจะเผ็ดสะเดาขนาดไหนนะฮะ
ลีลาอันร้อนแรงในการลวกก๋วยเตี๋ยวนั้น
เห็นแล้วเนี่ยลูกคงลูกค้าอดใจไม่ไหวต้องเข้าไปทานกันแล้วครับ
สุดยอดเลยเขาบอกว่าที่เห็นอยู่นี้นะ
เป็นเหล่าบรรดาพิตรงพิตตี้แถวหน้าของเชียงใหม่ก็เลยนะ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเรียกได้ว่ามาคืนความสุข
ให้กับลูกค้าที่มาอุดหนุนที่ร้านอย่างแท้จริง
ไม่เชื่อใช่ไหมไปดูดิลูกค้าเขารู้สึกยังไงบ้าง จ้า
หล่อเฟี้ยว มานั่ง กินกันอยู่สองคนเนี่ยเป็นไงโอ้โหมีแต่รอยยิ้มแล้วขอถ่ายรูป ได้ไหมได้ ไง โอ้โ ฮ อ๋อ ได้ ด้วย
เซลฟงเซลฟี่กันไปเลยทีเดียว เอาซิ
แล้วถามว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แพงไหมล่ะเนี่ย
ชามหนึ่งไม่แพงนะ ชามใหญ่มากนะ
ใช่ชามใหญ่โตสามสิบห้าบาทเท่านั้นเอง
ชามใหญ่มากพูดถึงชามก๋วยเตี๋ยวนะ
เห็นไหมชามใหญ่แบบนี้ข้าวคุณภาพครับชามเลยล่ะครับ
ล้นชามก็ว่าได้ชามเดียวไม่พอขอสักสามสี่ชาม
คุณเอาไปเก็บไว้ไหนเนี่ย กินทั้งวันยังได้

ถ้าเขาไม่ไล่ก็ไม่กลับ อร่อยขนาดนั้นเลย

นี่ไงถนนสายต้นยางเชียงใหม่ลำพูนนะฮะ
ก็เขาบอกว่าเลยแยกไฟแดงกองทรายมานิดเดียว

บอกเลยนะร้านนี้น่าไปเป็นอย่างมาก
ลองกันดูครับคุณผู้ชมฮะแต่ถ้าคุณผู้ชาย
หนุ่มทั้งหลาย จะไปทานแล้วก็แล้วถ้าเกิดคุณมีแฟนอยู่แล้ว นะมีภรรยาอยู่แล้ว
พาเขาไปด้วยถูกต้องควรจะพาไปด้วย
เพราะว่าถ้าไปคนเดียวแล้วไม่ได้บอกจับได้ทีหลังหัวแตกเลยนะบอกให้
ทำไมไปกินก๋วยเตี๋ยวถึงขั้นหัวตรงหัวแตก
เคยเห็นมาแล้วผมไม่เคยทำเพราะว่าผมไม่มีภรรยาไม่มีแฟนไง

ก็ต้องชื่นชมเขานะเป็นสาวสวยนะมีงานการที่น่าชื่นชมอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าก็มาทำอีกงานหนึ่งก็เป็นอาชีพสุจริตนะคะก็ถือว่าเป็นสีสันเป็นวิธีการนำเสนอในแบบของเขาเอง

อย่างน้อยก็คือแบบขยันทำมาหากินอะอย่างนี้นะก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับใครหลายคนแล้วกันที่อยากจะลองลงมือทำธุรกิจหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็ สู้เพราะว่าเรามีสองมือเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเราทำงานไปยังไงมันก็ประสบความสำเร็จแน่นอน
เหมือนที่คุณผู้ชมส่งมาเรื่องคาถาเงินล้านแค่ลงมือทำ